โปรดติดตาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ต้องบอกว่าแสกหน้าจริงแต่ว่า
ไม่ได้แสกหน้ามิ้นท์หรือว่าคุณชูวิทย์นะคะ

ไล่ออก เออ เชือด โอ้โห

โดนมสี่สิบสี่เสียแล้วคำสั่งเลขที่สี่ทับสองห้าหกหนึ่งมสี่สิบสี่ปลด
นายสมชัย นายสมชัยนี่ท่านเป็นคนออกความคิดเห็นโดยตลอดนะ ศรีสุทธิยากร

ใช่ค่ะคือถ้าพูดถึงกรกตต้องนึกถึงนายสมชัยนี่แหละ
เพราะว่าถือว่าเป็นคนออกมาใช่
มีสีสันที่สุดนะโดยมีคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะ
ให้กรรมการการเลือกตั้งยุติการปฏิบัติหน้าที่
นายสมชัยกรรมการเลือกตั้งมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ในกรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงความเห็นเกี่ยวกับกระบวนการ
และกำหนดการเลือกตั้งด้วยถ้อยคำที่ไม่สมควร
ลักษณะที่ก่อให้เกิดความสับสนอันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ
งานของคณะกรรมการการเลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ทั้งนี้ปรากฏว่านายสมชัยได้สมัครเข้าการคัดเลือก
ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกรกตโดยไม่ได้ลาออกจากปฏิบัติหน้าที่
เอาอันนี้ก่อนเอาทีละเรื่องก่อนเพราะว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ครับ
ท่านผู้ชมครับ รถบัสที่ไปสู่การเลือกตั้งกุมภาหกสอง โอ้โฮ คน ค่ะ
แน่นอนท่านนายกก็บอกแล้วบอกอะไรใครจะเปลี่ยน
ไม่มีผลกระทบอะไรทีนี้พฤติกรรมของคุณสมชัย
ไม่เหมาะสมสร้างความสับสนตามที่มสี่สี่ว่าเนี่ยนะ
ก็คือกำหนดการการเลือกตั้ง ทีนี้ถามว่าเลื่อนยังไง
ถ้าเลื่อนไปเนี่ยถ้าสภามีการพิจารณาเลื่อน
มันก็มีผลกระทบกับการเลือก
ตั้ง ท่าน
สมชัยก็บอกว่ากระทบแน่นอน

พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าทำให้สับสน

คอสช คสชนะครับมสี่สี่ฉบับนี้นะฮะ

กศชบอกสมัครอะไร
เลขากรกตเป็นการขัดแย้งผลประโยชน์คือ
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า
คุณสมชัยนั้นเป็นกรกต.

คณะกรรมการเลือกตั้งอยู่แล้วแม้ว่าจะรักษาการ
ก็เป็นการเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ทีนี้ไปสมัครระดับเลขาคือต่ำกว่าใช่ไหม

สมัครเลขากรกตก็คือต่ำกว่า

ก็ต้องการคนสมใจก็ไปสมัคร
การไปสมัครก็เลยโดนอีก
ในการที่ว่าเป็นการขัดกัน
ถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
เนื่องจากตนเองเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องดังกล่าว
จะส่งผลต่อความถูกต้องเป็นธรรมในการคัดเลือกบุคคลที่มาดำรงตำแหน่งเลขาธิการ
คณะกรรมการเลือกตั้งจึงไม่สมควรให้นายสมใจปฏิบัติหน้าที่

เพื่อให้เป็นความเรียบร้อยโปร่งใสเป็นธรรม
แก่ผู้สมัครคัดเลือกรายอื่นอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูป
องค์กรตามรัฐมนูล
นายสมชัยก็เลยเป็นรู้สึกว่าจะเป็นรายแรกไหม

คือคำสั่งนี้เนี่ยคุณมิ้นครับ

ให้ข้อมูลในการสัมภาษณ์

ผู้ว่าสุขุมพันธ์ใช่ไหมผู้ว่าจังหวัดต่าง

สืบสวนตั้งคณะกรรมการ ทุจริตคอรัป
ชั่นเช่นใครต่างเนี่ยว่ารถไฟอะไรก็แล้วแต่
คือมสี่สี่ในสมัยที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นการลงโทษในลักษณะนี้
คำสั่งนี้เป็นคำสั่งแรกที่เขาบอกว่ามีความคิดเห็นต่าง
อันนี้ถ้าลองมาวิเคราะห์ทีละข้อนะคุณชุวิตอย่างที่มสี่สิบสี่เขาอ้างไว้
ข้อแรกที่บอกว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมสร้างความสับสน
อันนี้คือถ้าพูดกันแล้วคือหมายถึงยังไง

คือถ้าเห็นต่างปุ๊บอ่างั้นคุณอยู่คณะทำงานเดียวกับเราไม่ได้แล้วล่ะ

นี่คุณมินคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ก็ไปสร้างความสับสนก็นายกบอกรถแบบกุมภาหกสองอะ
ใครจะมาพูดขัดแย้งได้ยังไงนะ
แต่ถ้าคำนวณระยะเวลาจากการยื่นกฎหมายลูกให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วเนี่ย
ถ้าเลื่อนอันอื่นมันจะไม่เลื่อนตามได้ยังไง

เขาทำคู่ขนานกันได้หรือเปล่า?
นี่คือสิ่งที่ขอสชเขาบอกว่าไม่จริงนะ
แมพยังเป็นรถแมพกำหนดตารางเวลาการเลือกตั้งไม่มีการเลื่อน
นะเอาล่ะคุณคิดไปเองอะสิเลื่อน
ส่วนคุณสมชัยเขายืนยันว่าเลื่อน
ก็แบบที่คุณมิ้นพูดนี่แหละนะ

เขาไม่คุยกันเองภายในก่อนที่จะไล่กันออกแบบนี้เหรอคะ?

ก็แล้วทำไมไม่พูดคุย ก็ไม่พูดคุยกันก่อนเหรอ? สร้างความสับสน
ต้องคุยทำไมสร้างความสับสนอย่างนี้ให้กับสังคมได้ยังไงล่ะ

อ้าวไม่ให้โอกาสชี้แจงกันหน่อยอาจจะเข้าใจผิดอะ

อันนี้คือสิ่งที่กศชเขาบอกนะ

สมัครเลขาอีกตัวเองเป็นกรกต.
จะต้องพิจารณาเลขาที่มาสมัคร
ก็ตัวเองเป็นกรกตแล้วสมัครเลขานะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปพูดกันอีกฝากหนึ่งว่า

ใจเขาว่าไงเดี๋ยวต้องไปดูสิ

คุณมิ้นคุณชอบเรื่องการเมืองใช่ไหม

ผมรู้ไหมว่าเรื่องการเมืองเนี่ย
มักจะต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่าง

ประชาธิปไตยเมื่อคุณกับผมเนี่ย

ความสวยงามนี้คือความที่คิดเห็นไม่เหมือนกัน
คุณกับผมที่คิดเห็นกันเมื่อไหร่นะ

ว่าสนับสนุนพักการเมืองได้ไหม

เขาบอกว่าถ้าทำในแง่ส่วนตัวก็โอเค

แต่ก็บอกแล้วคอสชเขาดูแลประเทศอยู่
อย่ามาสร้างความสับสนเขาต้องการที่จะมีรถแมพ
มีการเลือกตั้งเมื่อกุมภา๖๒
เพราะฉะนั้นคุณสมชัยแกบอกว่าแกจะทิ้งทวนหรือเปล่า
แกจะเปิดใจ วันศุกร์ที่ยี่สิบสามเนี่ยแกจะเปิดใจ ศุกร์นี้
และคุณสมชัยเป็นกรกตที่แกให้สัมภาษณ์โดยตลอดนะ
แกพูดโดยตลอดนะแกมีความคิดเห็นต่างอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะ
ความคิดเห็นต่างเนี่ยจะปิดกั้นไหม

คุณว่าน้ำหนัก คุณสมชัยดีกว่าไหม เป็นผลดีไหมหรือเป็นผลเสียสมชัย
สมใจบอกเออให้ผมออกด้วยเหตุผลนี้คือพฤติกรรมไม่เหมาะสม
อะไรต่างสร้างความสับสนเนี่ยก็ผมเห็นต่างกันนะ
แค่ผมเห็นต่าง เป็นผลดีหรือผลเสียคุณมิ้น
ในแง่ความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยแล้วคุณลองบอกผมสิ
คือเท่าที่ดูกระแสตอนนี้คำสั่งที่ออกมาเนี่ย
มันเป็นผลเสียกับคนออกคำสั่ง โอ้เหรอ
ก็คนมองว่าทำไมทำไมถึงลงดาบขนาดนี้กับแค่ความเห็นไม่ตรงกัน
ทำไมต้องลงดาบฟ้าผ่ากันขนาดนี้
แล้วตอนนี้คนก็จะเทไปเห็นใจฝั่งของนายสมชัยไงคะว่า
โถกับแค่เห็นต่างต้องถึงกับถูกเขาไล่ออกมาเลย
นี่คุณชุวิตมองยังไง ก็บอกว่า สมใจก็บอกว่าเขาคงไม่ได้หรอกเลขากกตเพราะยังไงเนี่ยผมสมัครแล้วผมก็มีความขัดแย้ง
คืออย่างนี้ครับจริงเนี่ย
ถามว่านายสมใจน่าไปสมัครไหม

จริงคุณสมชัยกับเหมาะกับองค์กรที่เป็นองค์กรกลาง
และคอยจับตาเหมือนกับพีนิต

คุณสมชัยแกเคยทำอยู่แล้วก่อนที่จะมาเป็นกรกต.

ใช่เพราะคุณสมชัยก็เป็นอาจารย์

มีองค์ความรู้และกล้าวิพากษ์วิจารณ์

อย่างนี้สิครับเหมาะไม่สมควรที่จะไปอยู่ใน
กรอิสระอะไรต่างหรอกเพราะว่า
ถ้าอยู่องค์กรอิสระเนี่ยต้องนิ่ง

ต้องไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์
คุณสังเกตว่าองค์กรอิสระไหนออกมาพูดเท่าคุณสม
มีส่วนใหญ่องค์กรอิสระทำแต่หน้าที่อย่างเดียว

บอกเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ

คำสัมภาษณ์ไม่กี่คำที่คุณชูวิทย์ลิสต์มาเนี่ย
คนก็ยิ่งแฮชแท็กทีมสมชัยไงล่ะ

คุณสมชัยก็บอกว่าก็ไม่ได้เครียดนี่ก็

เขาบอกว่ามันต้องเลื่อนมันก็ต้องเลื่อนนะ
แต่อย่างไรก็ดีเราต้องมองสองด้าน

อยู่ในภาวะที่จะต้องไปทิศทางเดียวกัน

แล้วทำไมคุณต้องพูดว่าเลื่อนแน่นอนเลื่อนแน่นอน
ก็ยังไม่เลื่อนก็อาจจะยังไม่เลื่อนก็ได้

อะสมชัยดูซิว่าจะเปิดใจยังไง

เอาละข่าววันนี้ทั้งไล่ทั้งปลดทั้งเชือก

เรื่องนี้เราก็ต้องอยู่ในภาวะรัฐาธิปัตย์

ก็ต้องเข้าใจภาวะการนี้เสียก่อน

กปปศเขามาก็ไม่ได้ต้องเลือกตั้ง

ในขณะนั้นมีความวุ่นวาย

ถ้าท่านผู้ชมคงจำได้ในช่วงนั้นบ้านเมืองวุ่นวาย

ก็ออกมาในนามคณะรักษา

ก็มีคำตอบว่ามสี่สี่เนี่ย

คือผมพูดสองฝั่งตอนนี้ผมเป็นเป็นสื่อ
ผมก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้
จริงสังคมมองได้สังคมตัดสินใจได้ในเรื่องนี้

อย่างนี้มันเป็นผลดีกับคุณสมชัยนะ
แต่จริงแล้วถ้ามองเป็นผลดีกับประชาชนก็ได้นะคุณชุวิต
เท่ากับว่าการลงดาบมสี่สิบสี่ครั้งนี้
คือคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นยิ่งกว่าอีกของคอสชว่า

เป็นคำสัญญากับประชาชนใช่ไหม
ก็จะมาสร้างความสับสนก็ยังวันกุมภาหกสองอยู่อะ
ตั้งหน้าตั้งตารอกุมภาหกสองเราจะได้เลือกตั้งอย่างนั้นใช่ไหมคะ?

เพราะว่าการการเลือกตั้งเนี่ย
นายกตู่เขาพูดไปทั่ว เออเขาพูดไปทั่วโลก เขาพูดทั่วโลก
ตามรถแมพ แล้วผมก็เบื่อแล้วกันในใครชอบมาขัดแย้งกับผมผมพูดอย่างนี้ก็จะบอกไม่ใช่อย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ลงเรือลำเดียวกันนี่ แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ากกตนี้เขาทำไม เราต้องเชื่อมั่น

เออเพราะฉะนั้นเป็นองค์กรอิสระก็หมายความว่า

แต่มสี่สิบสี่นี่ใหญ่กว่านะ เออถ้าเป็นในช่วงภาวะปกติเนี่ยคุณปลดไม่ได้เลยนะ

ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมแต่ช่วงนี้ก็ต้องปลดซะ
สร้างความสับสนพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ผมพูดอย่างนี้ก็จะไปพูดอย่างนั้น

ดังนั้นอันนี้เป็นกรณีแรกที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน
ในการเลือกตั้งเนี่ยคำสั่งมสี่สี่ก็เลยให้ระงับการปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยวดูต่อไปครับว่าวันศุกร์
วันศุกร์ที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเปิดใจยังไง
เปิด เรื่องอะไร อ่าค่ะ เดี๋ยว ฟังคุณสมชัยดูบ้าง ชูวิทย์ตี

เรื่องหวย สามสิบ ล้านบาทเนี่ยค่ะ
คือจะบอกให้ว่าคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
สังคมได้ประโยชน์อะไรจากหวยไหม
คือคดีหวยเนี่ยที่เป็นหวยอลละเวงหวยสามสิบล้านเนี่ย
เราสองคนหรือแม้กระทั่งสื่ออื่นเนี่ย
พูดมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน นะ ค่ะ
เป็นผลประโยชน์ของใครผลประโยชน์ของประเทศชาติใช่ไหม
หรือผลประโยชน์ของของใคร ของเจ้าของลอตเตอรี่ค่ะ
สองคนนะผลประโยชน์ของคนสองคน
แต่ถามว่าเราเอามาพูดเพราะอะไรผมให้เป็นตัวอย่าง
เพราะคดีนี้ทั้งพบตลทั้งใครต่อใครเนี่ยเห็นว่าสังคมสับสน
มันกลายเป็นคดีระดับประเทศไปแล้ว
เป็นเรื่องหวยทั้งที่คนได้เนี่ยก็คงจะคนเดียวด้วยซ้ำ
ใช่ ถูกไหมครับแต่เถียงกันเนี่ยอยู่สองคน
แบ่งออกมาเป็นทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งค่ะทีนี้หวยก็อย่างที่บอกแล้วครับ
แรกก็มีกลายเป็นผู้ต้องหา มีทั้งพยานมีทั้งกองเชียร์
ที่ตำรวจพูดกันก็คือเขาบอกว่าแบ่งหน้าที่กันทำ
คือถ้าทำกันอย่างนั้นนี่ก็น่าดูเหมือนกันนะ

แบ่งหน้าที่กันทำเป็นกระบวนการหรือเปล่านะจนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
จนมาถึงวันนี้ก็ปรากฏว่ามีคนชื่อฟ้า

เป็นชื่อชื่อฟ้าวันนี้เอาหมายจับไปเลย
แต่ว่าไม่ใช่หมายจับคดีหวยนะ
เป็นฟ้าตัวละครเดียวกันกับเรื่อง หวย แต่โดน หมายจับคดี ลามกอนาจาร คนเดียวกันครับ มีหมายจับคดีพรบคอม คอมยังไงลามกก็คือพูดง่ายๆขาย
ของแหละนะแล้วก็ไป อ่านะเห็นลัก เขาไลฟ์ขายของ
ษณะว่ามีรูปโป๊อยู่ข้างหลังเป็นการส่งกันด้วยตัวเอง
เขาบอกว่ามีคนดูเป็นหมื่นก็ปรากฏ

นะก็คือคุณอัจฉริยะนะซึ่งตอนนี้ก็แบ่งออกมาแล้ว
อีกพวกหนึ่งนะ ฟ้าเขาบอกว่าคนอยู่เบื้องหลังเขามี นะ
เขาบอกว่าฟ้าเนี่ยเหมือนกับคนกำกับหญิงเลย

ในแผนก็โดนไปแล้ว ให้การเท็จ
มีหมายเรียกไปใช่ยี่สิบแปดนี้

เจ็ด เมษาไม่ได้ให้มาภายใน ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เท่านั้น
โดนหมายจับนะเอาละเที่ยวนี้
คุณก็ไปดูเอาเองแล้วกันตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถอดอายัดกันใช่ไหม
ยังเงินยังถูกอายัดอยู่ค่ะ อยู่ในคดี

ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของตาลุง

ชื่อจรูนเหมือนกันที่ขี่ขายของเก่าเนี่ย

ข่าวเป็นมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ

เขาบอกว่าอาการหนักลงค่ะสาหัสคือขยับตัวไม่ได้
ทีนี้สาหัสเนี่ยโอ้โห
คุณมิ้นรู้ไหมว่าการสาหัสเนี่ยเป็นยังไง
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไหมคะ

สาหัสเนี่ยตามกฎหมายยังไงเขาเรียกว่าสาหัส อ่า

ไงถึงเรียกว่าเป็นอาการสาหัสเพราะฉะ

ถ้าอาการสาหัสเนี่ยกฎหมายเขาเรื่องที่กรณีวัยรุ่นที่แบบไป

ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายอันตรายสาหัส
ระวังโทษหกเดือนถึงสิบปี
หนักนะ ท่านผู้ชมครับ เตะ นะก็กะว่าจะเตะ
เตะโป้งตัวเองก็ล้มด้วยนะดูในคลิป
แต่ปรากฏว่าลุงเนี่ยที่ขี่ซาเล้งเนี่ยล้มลงไปนะ
เกิดอาการสาหัสอาการสาหัสที่ตามกฎหมายกำหนด
อาจจะบอกว่าตาบอดหูหนวกเสียอวัยวะสืบพันธ
แขนเสียขาเสียโฉมหน้าแท้งลูก
จิตพิการติดตัวทุกผลภาพ

ทุพลภาพหรือป่วยเจ็บเลื้อรัง
ซึ่งอาจถึงตลอดชีวิต

อายุแปดสิบไปเตะถามว่าตอนนี้อยู่ได้ไหม
แค่เตะเดียวแค่ไปชกเนี่ยโอ้โห

เชื่อหรือยังล่ะว่าความซวยมาเยือนแล้ว
นะตำรวจก็จะตั้งข้อหาเพิ่มแล้ว

ลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณว่าเป็นยังไง
นายเปรมชัยเหมือนกันใช่ไหม

การขยายผลเนี่ยถึงเกิดจากเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวนะ
เหตุการณ์ของหวยซึ่งสังคมสับสนจนกระทั่งไล่เลียงมา
ของตาลุงนี้ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย
เชี่ยวชนกันเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่

คุณมิ้นเรื่องพวกนี้

นะวันนั้นไม่ทำคืออะไร

ถามว่าถ้าวันนั้นก็เออเราไม่ถูก

ตาลุงเขาเฉียวชนกันมอเตอร์ไซค์
ตัวเองก็รูมือถืออยู่ตลอดขี่มอไซค์แบบนี้

อารมณ์ขึ้นซัดไปทีหนึ่ง

เก้าเจ็ด กลายเป็นอันตรายแก่ชีวิต

เขาบอกว่าเขาก็ไม่มีรายได้อะไร
มีอยู่แค่หาขายขนมเนี่ย

กรณีนี้ล้มไปถ้าเกิดทุกผลภาพ
วัยรุ่นคนนั้นอายุเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองต้องไปเลี้ยงเขาอะ
ใช่ก็ต้องจ่ายเงินชดเชยต้องรับผิดชอบใช้คำนี้
แล้วถ้าไม่เยียวยาหกเดือนถึงสิบปี
นะครับสารอาจจะมองว่านี่ไม่รับผิดชอบไม่ดูแลเลย
คือถ้าเยียวยาเนี่ยก็อาจจะถือว่าบันดาลโทษะ
แล้วมาทำไปครั้งเดียวนะลักษณะแบบนี้
เลยเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมครับ

อารมณ์ขึ้นขึ้นได้แต่ก่อนที่จะคิดจะทำอะไร
หยุดหายใจลึกแล้วก็คิดด้วยว่าผลที่ตามมาเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วรับไหวไหม
มันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแล้วจะหนีไปได้เลยนะคะ

แล้วคุณก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ